ต่อกันที่ดราม่าหาดสมิลาที่จังหวัดสงขลาเลยนะคะมีแก๊งคนเมาค่ะ
มือข้างนึงถือขวดเหล้ามืออีกข้างไปลูบคลำหน้าอก
รูปปั้นนางเงือกโอ้โหชาวเน็ตเขาก็ถล่มกันนะว่า

นี่ค่ะก็เนี่ยมีคนนึงทาอีกสองคนก็ถือขวดเหล้าไปลูบๆคลำๆหน้าอกของรูปปั้นนางเงือกนะคะเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เขาก็เลยบอกว่านี่มันสถานที่ท่องเที่ยวนะซึ่งแต่ละสถานที่เขาก็จะมีสัญลักษณ์หรือสิ่งที่เป็นตัวแทนบ่งบอกถึงสถานที่นั้นๆ
การกระทำแบบนี้มันเหมาะสมหรือเปล่าชาวเน็ตก็เข้ามาตำหนิชายกลุ่มนี้กันเยอะแต่ว่าชาวชาวบ้านท้องถิ่นอะ
คนสงขลาเนี่ยเขาก็ออกมาบอกกันนะว่าเอ้ยจริงจริงแล้วอะ
มันอย่าเพิ่งคิดมากนะมันเป็นเรื่องปกติคือเขารู้กันเลยว่าใครที่อยากได้ภรรยาเป็นคนสงขลาเนี่ย
เขาจะให้มาจับนมนางเงือกขอพรเขาว่ากันอย่างนี้เลยเป็นตำนานเล่าขานกันมา
คนในพื้นที่เขารู้กันดี เขาว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนั้น เออ